คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศ
เมื่อวานนี้มีประชาชนจำนวนมากที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
ในการที่จะไปจับจองพื้นที่ตามเส้นทางของขบวนเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
ต่างมีความปราบปลื้มปิติครับที่ได้ชื่นชมพระบรมีอย่างใกล้ชิดครับ
เริ่มกันที่บริเวณโดยรอบของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ
บรรยากาศทั้งสองข้างทางนะครับทั้งถนนสิบสามห้างแล้วก็ถนนบวรนิเวศ
รวมทั้งถนนพระสุเมนครับประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ต่างทยอยเข้าไปจับจองที่นั่งตลอดเส้นทางเพื่อรอเฝ้ารับเสด็จ
เพื่อเฝ้ารับเสด็จใต้ฝาละอองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินด้วยขบวนพระยุหายาตราทางสถลมาก
มาอย่างวัดบวรนิเวศวิหาร
โดยมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวก
ซึ่งได้มีการจัดเตรียมเสือสำหรับรองนั่งเครื่องพ่นไอน้ำคลายร้อนน้ำดื่มพัด
และหมวกเอาไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนด้วย
ขณะที่คุณเขมสอนหนูขาวผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเราเองนะครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในประสบกรณิกรที่ได้ไปร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
รับเสด็จบริเวณท้องสนามหลวงซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสารดีกา
ก็ระบุว่ารู้สึกปราบปลื้มใจมากครับที่ได้เห็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ในระยะใกล้ชิดและเป็นครั้งแรกที่ได้มาในบรรยากาศแบบนี้
แม้ว่าแดดจะร้อนมากก็ตามแต่ก็ได้เห็นความตั้งใจของประสบกรณิกรชาวไทยทุกคนที่ต่างมีความมุ่งมั่นที่จะได้เห็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่สิบอีกครั้งนะครับ รวมทั้งได้ชมความงดงามของริ้วขบวนพระยุหายาตราทาง
สถลมากตามโบราณราชประเพณีครับ
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
มีประสบกรณิกรสวมเสื้อสีเหลืองหลั่งไหลไปเฝ้าชื่นชมพระบารมี
และแสดงความจงรักภักดีกันอย่างล้นหลาม
พร้อมไปจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดกระทั่งช่วงบ่ายก็เริ่มหนาแน่นขึ้น
ส่วนใหญ่ผ่านจุดคัดกรองบริเวณถนนเข้าสารมาจับจองพื้นที่บริเวณริมคลองหลอด
และริมถนนราชดำเนินกลางครับ
ขณะที่บริเวณศูนย์บริการทางการแพทย์บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม
มีประชาชนที่เดินทางมาร่วมพระราชพิธีอย่างต่อเนื่อง

ทั้งวันเองทางด้านแพทย์ประจำจุดเองก็มีการให้คำแนะนำ
ในการปฏิบัติตัวก่อนและหลังเข้าร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ซึ่งข้อสำคัญที่สุดก็คือควรดื่มน้ำให้เพียงพอ
และอีกข้อที่หลายคนมองข้ามไปคืองดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชาและกาแฟทุกชนิดนะครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ร่างกายนั้นร้อนขึ้นและนำไปสู่ภาวะการขาดน้ำได้
มาเจออากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคลมแดด
หรือว่าโรคฮิสโตรกได้ง่ายขึ้นครับ
ส่วนเรื่องของยาในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นก็อย่าได้กังวล
เนื่องจากว่าที่ศูนย์บริการทางการแพทย์บริเวณงานพระราชพิธีนั้น
มีการเตรียมพร้อมเอาไว้อย่างเต็มที่
ส่วนบรรยากาศในช่วงข้ามบริเวณรอบวัดบวรนิเวศวิหาร
เมื่อขบวนเสด็จพระราชดำเนินผ่าน
ประชาชนต่างโบกทงตราสัญลักษณ์และพระประมาพิไทย
และทงชาติพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญอย่างสุดเสียนะครับ
โดยหลังจากที่ขบวนเสด็จพระราชดำเนินผ่าน
บริเวณสะพานวัญชาติถนนพระสุเมน
ประชาชนต่างช่วยกันเก็บขยะตามทางแล้วก็ถ่ายภาพความสวยงาม
ของบริเวณโดยรอบวัดบวรนิเวศวิหารที่ประดับประดาไฟอย่างสวยงาม
แรงแล้วก็ ปฏิบัติบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขไพร่ฟ้าประชาชน

รู้สึกปลื้มไม่รู้ว่าอายุแม่จะถึงถึงป่านกี่ปีที่จะได้
พระบารมีอีกครั้งหนึ่งในชีวิตแม่เมื่อมีโอกาส
เป็นปราบปลื้มมากครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่ได้เข้าเฝ้าค่ะ
พูดไม่เอาติดตามมา

กะว่าพรุ่งนี้ก็จะมาค่ะ
มัน เป็นภาคภูมิใจ

นี่แหละครับหลายคนที่ไปเฝ้ารับเสด็จนั้นก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่
นะครับร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปีติ
ที่ได้ชื่นชมพระบรมีอย่างใกล้ชิดขนาดนี้